มาดูกรณีที่จังหวัดตราดนะครับ
ยังคงตามหาตัวนักโทษชายชั้นเยี่ยม
ที่จริงแล้วกำลังจะพ้นโทษปลายปีนี้นะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเขาหายตัวไป
จากการที่เขาได้รับการอนุญาต
ให้ออกไปฝึกงานที่ศูนย์การเรียนรู้

ดังนั้นนะครับตำรวจสพเมืองตราด
ยังคงตามหาตัวนักโทษรายนี้อยู่นะฮะ
โดยตำรวจสพเมืองตราดนะครับ
ได้นำกำลังเข้าไปค้นหานักโทษที่หายตัว
เรือนจำชั่วคราวเขาระกำจังหวัดตราดนะครับ

หลบหนีออกจากเรือนจำเมื่อช่วงเย็นวานนี้

ชื่อนักโทษชายสมมาตรบุญเย็นอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นอดีตดาบตำรวจที่ถูกจำคุก
ในคดีกันโชคทรัพย์แล้วก็ในคดีพรบอาวุธปืนนะครับ
ในท้องที่ของสมุทรปราการนะครับ
โดนสั่งจำคุกตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
เป็นเวลาทั้งหมดสามปีเจ็ดเดือนสิบสามวัน
แล้วก็จะพ้นโทษในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพัน

เพื่อนนักโทษก็ให้การนะครับว่าในช่วงเช้า
ขับเข้ามาในโซนที่นักโทษชายสมมาตร
กำลังทำงานอยู่ที่ฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับน้ำส้มควันไฟนะครับ
เพราะจริงแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมขออภัย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ก็ปรากฏว่า นักโทษชายคนนี้ เขาได้รับการอนุญาตนะครับ
ให้ไปฝึกอยู่ที่ฐานเรียนรู้เกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้ นะฮะ ค่ะ
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นนักโทษชายชั้นดี
กำลังจะได้รับการฝึกอาชีพนะครับ
เรือนจำก็เลยมอบหมายให้ไปฝึกงานที่ฐานการเรียนรู้
น้ำส้มควันไม้นี้พร้อมกับนักโทษชายอีกจำนวน สี่ถึงห้า คนนะครับ
ในวันเกิดเหตุก็ปรากฏว่าเพื่อนนักโทษ
อยู่ขับเข้ามาในโซนที่นักโทษชายสมมาตร
พวกเขากำลังทำงานอยู่นะครับ

ขับเข้ามาทำไมทั้งที่จริงแล้วนะฮะ
โซนตรงนี้จะไม่อนุญาตให้ใครขับรถผ่านเข้าออก
มีป้ายห้ามเข้าปักเตือนไว้อย่างชัดเจนนะครับ
จากนั้นนะฮะก็มีการเช็คยอดนักโทษในตอนเช้า
ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมานักโทษชายสมมาตรก็ยังอยู่นะฮะ
ยังอยู่ในเรือนจำยังอยู่ในยอดเช็คอยู่
แต่พอเช็คชื่ออีกรอบในช่วงบ่าย
ปรากฏว่านักโทษชายสมมาตรนะครับก็หายไปแล้ว
ก่อนหน้านี้นักโทษชายสมมาตรแจ้งว่าปวดท้อง
ก็เลยขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าตอนที่นักโทษชายสมมาตรเนี่ย
บอกว่าปวดท้องอ้างว่าปวดท้องและขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
นั่นแหละครับคือจังหวะที่นักโทษชายสมมาตรจะ
ใช้โอกาสนี้ในการหลบหนีออกจากพื้นที่เรือนจำไปนะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ระดมกำลังในการเร่งติดตามตัวกลับมาให้ได้โดยเร็วนะฮะก็ตามหาตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้แล้วนะ
จนกระทั่งถึงเที่ยงวันนี้ สิบเอ็ดโมงวันนี้

บอกว่านักโทษชายสมมาตรเนี่ยได้ขอให้นักโทษคนอื่น
ช่วยวาดแผนที่เป็นแผนที่เรือนจำชั่วคราว
แล้วก็บริเวณโดยรอบรวมถึงถนนหนทางทั้งหมด
คือตอนนั้นเพื่อนนักโทษด้วยกันเขาก็ยังไม่ได้เอกใจนะ
ว่านักโทษชายสมมาตรให้วาดไปทำอะไร
แต่ท้ายที่สุดก็มาได้ยินข่าวว่าหายออกไปจากเรือนจำแบบนี้นะคะ
จริงนักโทษชายคนนี้ก็ถือว่าเป็นนักโทษชั้นดีนะ
ก่อนหน้านั้นเลื่อนชั้นนะจากนักโทษชั้นดีเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมแล้ว
ใช่แล้วเนี่ยจะพ้นโทษแล้วอีกเก้าเดือนแล้วมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ